แล้วเนี่ย รีบไปเลยค่ะบริเวณสาราทางเข้าวัดโคกตำบล
องเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดมาเจอร้านนี้เป็นร้านขายแกง
เป็ดรสเลิศ ลักษณะร้านเนี่ยเป็นคือเป็นรถรถพ่วงอะค่ะขับตระเวนไปตาม
หมู่บ้าน เออเป็นโลโก้ร้าน เป็นโลโก้ร้าน พี่ตีใบสมุนไพรพี่แปลกนะ โลโก้
ใช่เอาไปถามพี่ตีกันเลยดีกว่าคุณพลกฤษขวัญเกษมอายุห้าสิบสองปีนะ
พี่ตีบอกว่าที่เปิดร้านเป็นลักษณะรถข้าวแกงพ่วงข้างแบบนี้
เพราะว่าช่วงหน้าฝนตอนที่เปิดร้านอาหารอยู่น่ะลูกค้าเข้ามาน้อยไง
เข้าใจได้ฝนตกลูกค้าบางทีอาจจะไม่สะดวกที่จะออกบ้านใช่ไหม
พี่เขาก็เลยคิดหาวิธีทำยังไงจะให้อาหารของเราเนี่ยถึงผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด ครับ
ก็เลยตัดสินใจนำรถพ่วงที่มีอยู่เนี่ยมาประดับตกแต่งใหม่
เรียกว่ารีโนเวทร้านใหม่ ทำเป็นร้านเคลื่อนที่ได้ และก็ทำเมนูเด็ดก็คือแกงเป็ดรสเด็ดนี่แหละค่ะ รีโนเวท
ไอ้แกงเป็ดรสเด็ดของแกมีทีเด็ดอยู่ที่ตรงไหน มีหลายตรงเลยล่ะคุณชนะ
มันมีอยู่หลายตรงงั้นคุณตั้งใจฟังให้ดีอยู่ตรงไหนบ้างหนึ่งรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมนะคะ
ปรุงอย่างดีนอกจากนี้จุดเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือเป็ด
เป็ดก็ต้องคุณภาพดีเนื้อแน่น
เมื่อมาผัดคลุกเคล้ากับเครื่องพริกแกงสมุนไพรเช่นใบยี่รา สมุนไพรแกมีอะไรบ้างนะ
ใบยี่ราใบมะกรูด พริกไทยสดนานาชนิด
มีเยอะมีเยอะพูดไม่หมดหรอกเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของพี่เขา

ผัดให้เข้ากันแบบนี้กลิ่นนี่จะหอมเตะจมูกไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ

นี่เห็นไหมลูกค้ามายืนรอแบบที่จะซื้อเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เสร็จแล้วพี่เขาทำเรียบร้อยสดใหม่ก็จะขับตระเวนไปขายตามที่ต่างนะ
ใครสนใจอยากลิ้มลองแกงเป็ดรสเด็ดของพี่ตีแล้วก็เราให้เบอร์โทรเอาไว้ที่หน้าจอนะจ๊ะ
อยู่ที่จังหวัดตราดจ้า